เรื่องนี้ข่าวนี้เนี่ยนะคะพี่ชายเนี่ยก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับทางเพจสายไหมต้องรอด เพราะอะไรรู้ไหมครับ อะฮะ
น้องสาวคือพี่ชายไม่เชื่อว่าน้องสาวเอาผ้าม่านผูกคอตายแต่คิดว่าน้องสาวน่าจะโดนฆ่าอำพรางหรือเปล่า
เพราะอะไรพี่ถึงคิดแบบนี้รู้ไหมคะ เพราะว่าน้องอะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ แล้วไปรู้เข้าว่าชาวต่างชาติคนนั้นน่ะเขาทำธุรกิจเหมือนกับสีเทา
ทีนี้เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นการฆ่าแบบปิดปากหรือเปล่าพี่ชายก็เลยมาบอกทางเพจสายไหมต้องรอด
เพจสายไหมก็พาไปพบกับรองผบตรบิ๊กโจ๊กเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยฝั่งคนที่ขอความช่วยเหลือพี่ชายก่อนนายเกรียงศักดิ์ค่ะมาขอความช่วยเหลือจากพี่เอกภพสายไหมต้องรอด ครับ
เพราะว่าน้องสาวคือนางสาววันวิสาอายุ๓๑ปีเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในร้านทำเล็บแล้วร้านทำเล็บเนี้ยเป็นร้านทำเล็บที่แฟนชาวต่างชาติเปิดให้อยู่ที่ป่าตองกระทู้ของภูเก็ตค่ะทีนี้เอาแชทมาให้ดูด้วยแชทเนี่ยเป็นแชทระหว่างน้องสาวกับแฟนชาวต่างชาติส่วนนี้สภาพศพนะฮะ

ก็โดนโดนแชทมามาข่มขู่ว่าจะ เอาคลิปพวกนี้ไปประจาน ทีนี้คุณผู้ชมจากสามกุมภานะมาห้ากุมภาน้องสาวเนี่ยโดนทำร้ายขังเอาไว้ในห้องแต่พอหนีออกมาได้ปั๊บก็รีบแจ้งตำรวจเลย ตำรวจให้ลงบันทึกประจำ วันเอาไว้ อือฮึครับ อือฮึ ครับใช่ครับพี่ชายบอกว่าตอนนั้นนะที่น้องสาวเนี่ยก็แชทข้อความมาแบบนี้ว่าโดนนู่นโดนนี่นะโดนจับขังโดนอะไรนะ
พี่ชายก็แนะนำให้หนีออกมาหนีออกมาแล้วหาโรงแรมที่อื่นอยู่ น้องสาวก็บอกเออไม่มีโรงแรมที่ไหนเลยโรงแรมเต็มกันหมดเลยแล้วจะหนีกันมายังไงเนี่ยฮะแล้วก็มีการแชทบอกกับพี่ชายแบบนี้พี่ชายก็เป็นห่วงมากนะ ครับ อืมค่ะใช่ แต่ทีเนี้ยพอมาวันที่แปดกุมภาตอนบ่ายสองอะค่ะน้องเนี่ยเสียชีวิต แล้วการเสียชีวิตของน้องก็คือเอาผ้าม่านเนี่ยผูกคอพี่ชายบอกว่ามันไม่น่าจะใช่หรือเปล่าเพราะ ว่าตอนนั้นน่ะศพน้องน่ะอยู่ที่พื้นแต่พอคุยไปคุยมาอ๋อคือก็รู้ อือฮึ ครับ

ตายจริงๆทำไมลิ้นถึงไม่จุกปาก ใช่ ใช่ค่ะและแถมยังมีการเสนอเงินนะฝั่งชาวต่างชาตินะนะเสนอเงินให้ห้าแสนบาทจะยุติจะได้ไม่ต้องดำเนินคดีอะไรแบบนี้อุ้ยพี่ชายเขาก็ไม่ยอมหรอกค่ะ ลิ้นไม่จุกปากตาไม่ถลนนะพี่ชาย สงสัยนะฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่คิดเลยครับในประเด็นนี้ไม่ไม่ไม่มีอยู่ในหัวเลยกับน้องที่จะฆ่าตัวตายเองเพราะว่าจากที่คือน้องมีลูกสาวสองคนนะครับมีลูกสาวสองคนอายุคนหนึ่งสิบสี่คนหนึ่งสิบสองน้องน้องไม่มีทางแน่นอนแล้วระหว่างการ
พูดคุยน้องก็ล่าเริงปกติ อ่าคุยกับพ่อคุยแม่ปกติอ่าประมาณนั้นน้องน้องไม่มี สิ่งที่จะทำให้น้อง
ดนใจให้ต้องฆ่าตัวตายเองอะครับ
พี่ชายก็เอามาร้องคุณเอกพบกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งนะที่ตัวพี่ชายบอกว่าชาวต่างชาติคนนี้ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของน้องสาวเนี่ย
คือเขาบอกว่าเขารู้จักกับตำรวจในพื้นที่หมด

กลัวเหลือเกินว่าคดีจะไม่คืบหน้า
เลยเป็นที่มาที่ไปว่าอ้าวทำไมต้องมาถึงรองโจ๊ก
ทำไมต้องมาถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้นะฮะเดินทางมาเป็นขบวนเลยนะฮะนี่ฮะ เนี่ยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ
ก็บอกด้วยบอกว่าผลชนสูตรเบื้องต้นจากโรงพยาบาลนิติเวชเอ่อ
จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะคือออกมาว่าน้องสาวเนี่ย
ขาดอากาศหายใจจากการกดทับทีนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ
อันนี้มันคือการผูกคอตายไหม เรื่องนี้ค่ะทางบิ๊กโจ๊กบอกว่า
ได้คุยกับทางผู้กำกับในท้องที่ที่เกิดเหตุแล้วผู้กำกับก็รับปากนะคะ
ว่าจะรีบเร่งรัดคดีหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
ส่วนเรื่องการระงับการเดินทางกับทางชาวต่างชาติ
แฟนนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยคือเขาบอกว่าณตอนนี้นะ
แฟนของผู้ตายเนี่ยยังไม่ถือเป็นผู้ต้องหาแต่ถ้าเกิดว่าจะออกนอกประเทศเนี่ย
คงจะต้องมีการเรียกมาคุยกันก่อนแล้วก็ประสานกับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.
ยืนยันด้วยนะคะว่าจะรีบสรุปคดีนี้ให้เร็ว ที่สุด อันนี้ รองโจ๊ก รับปาก มานะคะคืออันนี้ต้องเรียนอย่างนี้อันนี้ผมให้รับผิดชอบ
อืมนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ใบการอยู่ของชาวต่างชาติเนี่ย
มันจะหมดอายุวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี่แหละ ก็คือมะรืน
ก็เลยกลัวไงกลัวว่าชาวต่างชาติคนนี้อาจจะหลบหนีออกนอกประเทศแล้ว
คือมันหลายอย่างไปหมดอะทั้งจะหมดอายุใช่ไหม ใช่ฮะ
เรื่องจะหมดอายุวันที่สิบห้ากุมภา
ที่เขาบอกว่าเขารู้จักกับตำรวจในพื้นที่
แล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นการหนีออกนอกประเทศหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้รองโจ๊กบอกว่าจะดูให้นะคะครับ
พี่ชายติดใจนะเรื่องของการผูกคอตายอย่างเดียว
คุณผู้ชมได้เห็นสภาพศพคือเมื่อกี้เราต้องเบลอแหละ
แต่ว่าสภาพศพเหมือนคนหลับตาธรรมดาเหมือนนอนนิ่งธรรมดาเลยนะฮะ
ไม่มีอาการลิ้นจุกปากมือชักเกร็งหรือว่าตาถลนอะไรเลยนะฮะ